กรุงไคโรประเทศอียิปต์มีปัญหาคล้ายกับกรุงเทพ
นั่นก็คือปัญหาการจราจรที่ติดขัด
ถึงแม้ไคโรจะมีแม่น้ำนายผ่านกลางเมืองเหมือนอย่างกรุงเทพ
แต่ก็ยังไม่มีบริการการสัญจรทางน้ำเหมือนอย่างเรา
แต่ว่าตอนนี้ครับเริ่มมีบริษัทที่ให้บริการเรือแท็กซี่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี
เพราะว่านอกจากจะช่วยทำให้ประหยัดเวลา
หลีกเลี่ยงการเดินทางบนท้องถนนที่ติดขัดแล้ว
ยังจะได้ชมความสวยงามของแม่น้ำนายอันเรื่องชื่อ
ที่สำคัญนะครับบริการนี้มีความปลอดภัย
แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันครับ
นี่คือบริการขนส่งเอกชนรูปแบบใหม่ล่าสุดในกรุงไคโรของอียิปต์
ที่จะเปลี่ยนวิธีการเดินทางของผู้คนไปอย่างสิ้นเชิง
แทนที่จะต้องตกอยู่ท่ามกลางการจราจรที่หนาแน่น
ผู้โดยสารสามารถล่องเรือไปในช่องทางพิเศษ
พร้อมกับชมทิวทัศน์ตามสองข้างทางของแม่น้ำนายได้ในเวลาเดียวกัน
ด้วยนายแท็กซี่ที่ให้บริการในแม่น้ำที่มีชื่อเสียงแห่งนี้ระหว่างเวลา สิบสอง นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาของทุกวัน
โดยในตอนนี้มีเรือแท็กซี่ทั้งหมด หก ลำ สลับสับเปลี่ยนให้บริการตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ก่อนที่จะเพิ่มเข้ามาอีกสี่ลำเมื่อเดือนมิถุนายน หลังจากที่เคยทดลองให้บริการเมื่อสองปีก่อน
แนวความคิดดังกล่าวก็ดึงดูดความสนใจของผู้โดยสารที่ต้องการหนีความวุ่นวายจากปัญหารถติด
จนความต้องการเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ อามัดฟารุกผู้โดยสารระบุว่าเป็นเรื่องเหมาะสม
ที่จะใช้การสัญจรทางน้ำเหมือนกับหลายเมืองในยุโรป نايل تاكس لأني كنت دايما أنا بتمناها.
เขาบอกว่านายแท็กซี่เป็นความคิดที่ดีซึ่งเขาฝันถึงมาโดยตลอด
เขาอยากให้มีขนส่งมวลชนในแม่น้ำแห่งนี้ นอกจากนี้ยังเป็นบริการที่เร็วมากๆ
เพราะปกติหากเขาขับรถจากเขตซาเฮลไปยังเขตกีซ่าต้องใช้เวลาถึง สี่สิบ นาที
แต่ด้วยบริการนี้จะช่วยทุ่นเวลาเหลือเพียง สิบสอง นาทีเท่านั้น
ผู้โดยสารที่ต้องการใช้บริการต้องจองแท็กซี่ด้วยการโทรไปที่โทรศัพท์มือถือของคนขับเรือ
ที่จะเดินทางไปรับยังท่าเรือที่ใกล้ที่สุด ซึ่งในตอนนี้มีท่าเรือส่วนบุคคลรองรับ
ทั้งริมสองฝั่งของแม่น้ำแล้ว เจ็ด แห่ง บริการนายแท็กซี่ครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่
เหนือจรดใต้ โดยราคาตั๋วโดยสารเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบห้า บาทถึงราว หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท
ขึ้นอยู่กับระยะทาง อิหม่ามมะมูดผู้โดยสารอีกรายเปิดเผยว่า
นายแท็กซี่ช่วยให้เขาประหยัดทั้งเงินและแรง
เขาบอกว่าถ้าใช้ขนส่งมวลชนประเภทอื่นเขาจะต้องเผชิญกับการจราจรติดขัดและภาษีค่าเดินทาง
ที่อาจจะมีมูลค่าตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงสองร้อยสามสิบ บาท แต่บริการเรือแท็กซี่เขาจะจ่ายแค่เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้น
สำหรับเรือที่วิ่งให้บริการทั้งหมดตอนนี้ล้วนแล้วแต่ดำเนินการภายใต้ข้อกำหนดด้านความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด
พร้อมด้วยเสื้อชูชีพ ถังดับเพลิง และสายโยงชูชีพ เพื่อรับมือกับเหตุไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นได้
โดยโมฮัมเหม็ด อาหมัด คนขับเรือเปิดเผยว่า เรือของเขามีอุปกรณ์ป้องกันอุบัติเหตุอย่างเต็มที่
เขาบอกว่านอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้านความบันเทิงอย่างครบครันด้วย เช่นสัญญาณ Wi-Fi กล้องสำหรับบันทึกภาพการเดินทางแต่ละครั้ง
และมีไว้เพื่อติดตามเรือแต่ละลำด้วย โครงการนายแท็กซี่ต้องล่าช้ามาเป็นเวลานานถึง หก ปี
เนื่องจากได้รับผลกระทบจากปัญหาด้านความมั่นคงทางการเมืองและเศรษฐกิจของประเทศ
โดยในตอนแรกมีบริษัทด้านการขนส่งถึง ห้า แห่ง ที่ประสงค์เป็นผู้ให้บริการ
แต่เหลือเพียงบริษัทเดียวเท่านั้น นำโดยแมดดี้เกลี่ นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจนี้
ยืนยันว่าร้อยละหกสิบแปดของปัญหาการจราจรติดขัดทั่วโลก
เกิดจากการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล
ดังนั้นหากสามารถเปลี่ยนพฤติกรรม
ให้คนหันมาใช้ขนส่งมวลชนประเภทอื่นได้มากขึ้น
ก็จะเป็นการคืนพื้นที่การจราจร
นอกจากนี้ยังบอกด้วยว่านายแท็กซี่ยังคงอยู่ในช่วงของการเติบโต
และทางบริษัทจะขยายบริการลักษณะนี้ออกไปในเมืองอื่นของอียิปต์

หากประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ
เนื่องจากอียิปต์จำเป็นอย่างยิ่ง
ที่จะต้องใช้การขนส่งในแม่น้ำนาย
เพราะปัจจุบันท้องถนนในกรุงไคโรล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยผู้คนและรถราจำนวนมาก
หันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะในแม่น้ำนายจึงไม่เพียงแต่ช่วยลดความแออัดบนท้องถนนลงเท่านั้น
แต่ยังเป็นการนำเสนอความสวยงามน่าดึงดูดของบรรยากาศสองข้างทาง
ยังช่วยให้ผู้โดยสารไม่ต้องเผชิญกับความเครียด
ระหว่างการเดินทางตลอดหนึ่งในแม่น้ำ
ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน